สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ

ที่ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกชุกในหลายพื้นที่ค่ะ
ก่อนที่หลังจากนี้จะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ย
ลลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือนะคะแล้วก็ทะเลจีนใต้
ซึ่งลักษณะอากาศแบบนี้นะคะจะทำให้ประเทศไทยของเรามีอุณหภูมิลดลงค่ะ
โดยเฉพาะภาคเหนือฝนก็จะลดลงไปด้วย
ส่วนภาคใต้ยังคงต้องจับตานะคะสถานการณ์ฝนกันอยู่ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้มีอากาศค่อนข้างเย็นค่ะคุณผู้ชม
ช่วงค่ำถึงเช้ามีอากาศเย็นเลยทีเดียว
แล้วก็มีฝนเล็กน้อยค่ะตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด
ลมพัดแรงค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบวัดได้ สิบเก้า องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นในช่วงค่ำถึงเช้ากับมีฝนบางแห่ง
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบ องศาค่ะคลื่นลมสงบ
ส่วนภาคใต้มีฝนเยอะทั้งสองฝั่งนะคะร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ
ของพื้นที่ฝนตกหนักในบางแห่ง
ระวังอันตรายจากฝนตกสะสมคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เริ่มสัมผัสกับอากาศเย็นเบาในช่วงดึกถึงเช้านะคะ

อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ